มาดูหน่อยผลการเลือกตั้งซ่อมสอสอ
เขตสามที่นครศรีธรรมราชโอ้โห

พรรคทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยชนะไป

อนาคตของพักประชาธิปัตย์หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ
เดี๋ยวต้องฟังอาจารย์วิเคราะห์นะติดตามพร้อมกันได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับอาจารย์สุภาพค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมีนาอากาศร้อนครับ
ฉะนั้นตามการเมืองหลายมุมหน่อยทั้งมุมของผู้ชุมนุม
มุมที่จะมีการแก้รัฐธรรมนูญ เดินต่อไปได้หรือไม่ได้
มามุมถึงเรื่องการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะเป็นการเลือกตั้งชิงเก้าอี้เดียว
แต่มันมีส่งผลอะไรต่ออะไรตามมาเยอะเลยครับ
โดยเฉพาะ จะนำไปสู่รอยปริร้าวในพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่
ท่านผู้ชมคงได้ทราบ ข่าวมาแล้วนะครับว่าคะแนนอย่างเป็นไม่ทางการนั้นเนี่ย
ชัดเจนแล้วว่าพลังประชารัฐเอาชนะพรรคประชาธิปัตย์
คะแนนที่ได้คือคุณอาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณ ได้คะแนน
คุณพงศินเสนพงศ์จากพรรคประชาธิปัตย์ ได้คะแนน สี่หมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ คะแนน
ย้ำว่ายังไม่เป็นทางการต้องรอให้กกต.ประกาศ
ห่างกันอยู่ทั้งหมดเนี่ย สี่พัน กับหนึ่งร้อยคะแนน

แบ่งการเลือกตั้งออกเป็นสี่เขต สี่อำเภอ
เขตเดียวสี่อำเภอพลังประชารัฐชนะไปตั้งสามอำเภอ
อย่างที่บอกว่าอันที่จริงเก้าอี้สอสอตัวเดียวเนี่ย
มันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อความเป็นไปของพรรคการเมืองหรอกครับ
ได้มาหนึ่งเก้าอี้พลังประชารัฐก็เหมือนเดิม
ประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคร่วมเหมือนเดิม
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด
แต่สำหรับพรรคพลังประชารัฐอันนี้ถือว่านี่เป็นสัญญาณ
ที่ได้รับความคะแนนนิยมในพื้นที่เพิ่มขึ้นหรือไม่
แล้วมันจะขยายผลไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า
ตอนนี้มีอยู่สิบสามได้อีกหนึ่งเป็นสิบสี่

แล้วถ้าแนวโน้มเป็นอย่างนี้
ความฮึกเหิมที่จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นได้สสเพิ่มขึ้นในคราวหน้า
อันนี้เป็นสัญญาณ

การสูญเสียเก้าอี้ไปตัวเดียว
แต่มันหมายถึงสัญลักษณ์ว่า
คนภาคใต้ คนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เสื่อมมนต์ขลัง ความนิยมต่อประชาธิปัตย์ ลงไปอีก

แล้วมันจะส่งผลเป็นแรงเหวี่ยงไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วย

มันไม่ได้อยู่ตรงเก้าอี้ตัวเดียวในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้
พรรคประชาธิปัตย์กับ คนภาคใต้นั้น
เราท่านท่านก็รู้กันอยู่ว่าเป็นตำนานคู่กันมา
พรรคประชาธิปัตย์ยึดครองคะแนนเป็นแชมป์ของการเลือกตั้ง

มีแต่บางช่วงบางตอนเท่านั้นที่มีพรรคการเมืองอื่นแทรกเข้าไปได้
มากน้อยบ้างก็แล้วแต่เช่นตอนที่พรรคกิจสังคม
ของหม่อมคึกฤทธิ์ทำนโยบายเงินผัน
โอ้ยคนชอบกันมากนโยบายเงินผัน
แชร์เก้าอี้ออกมาจากประชาธิปัตย์ได้หลายคน ถัดมา ตอนพรรคความหวังใหม่ก่อตั้งขึ้นมาใหม่
พลเอกชวลิตยงใจยุทธ เป็นหัวหน้าพรรค คนก็มีความหวังกับชื่อพรรคความหวังใหม่
พี่น้องของเราในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เลือกพรรคความหวังใหม่ ได้เข้ามาตั้งหลายคน
ตอนคุณทักษิณ ตั้งพรรคไทยรักไทย นโยบายต่างๆ คนภาคใต้ก็ชอบนะครับ
ถึงแม้ว่าเลือกไม่มากแต่ก็ได้มาหลายเก้าอี้ แต่ถ้าว่าในที่สุด พอหมด fever ของพรรคเหล่านั้น
คนภาคใต้ก็หวนกลับมาเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์เหมือนเดิม กลับมาเลือกเหมือนเดิม
แล้วก็มาเป็นแชมป์ที่เรียกว่า ทิ้งพรรคอื่นขาดลอยเหมือนเดิม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่คุณอภิสิทธิ์ได้เป็นนายกเนี่ย ตอนนั้นภาคใต้มีอยู่ ห้าสิบสาม ที่นั่งเก้าอี้สสภาคใต้
ประชาธิปัตย์กวาดไปตั้งห้าสิบที่นั่ง เห็นไหมครับ ห้าสิบสามที่นั่งกวาดไปห้าสิบที่นั่ง
แล้วก็พอมาถึงปีเลือกตั้งหกสอง
อันนี้เป๋ไปหน่อย คือภาคใต้มีสสได้ห้าสิบที่นั่ง
ที่นั่งเนี่ยประชาธิปัตย์คว้ามาได้แค่ยี่สิบสองที่นั่ง
นี่ท่านเห็นช่วงรอยต่อไหมครับ พรรคอื่นๆก็มาขอแบ่งเก้าอี้
พรรคพลังประชารัฐแบ่งไปได้สิบสามที่นั่งนี่ตอนเลือกตั้งหกสองนะ
พรรคภูมิใจไทยแบ่งไปได้แปดที่นั่ง
พรรคประชาชาติแบ่งไปได้หกที่นั่ง
พรรครวมพลังประชาชาติไทยของลุงกำนันแบ่งไปได้หนึ่งที่นั่ง
คำถามก็คือว่าอะไรเกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์
ปัญหาจากความนิยมเปลี่ยนไปหรือปัญหา เอกภาพภายในพรรคลดลง
และมันจะเป็นแหล่งเหวี่ยงของการชิงการนำในพรรค ที่ยังไม่นิ่ง
ต่อไปอีกหรือไม่ อันนี้ยังไม่มีข่าวใดๆจากประชาธิปัตย์
ว่าเขาจะแถลงยังไง เข้าใจว่าบ่ายวันนี้
คงมีการแถลงข่าวหรือให้สัมภาษณ์ มีแต่คุณเทพไทยเสนพงศ์
ที่ออกมายอมรับสภาพว่าสู้ไม่ได้ แล้วประกาศจะ
จะทำพื้นที่ต่อไปหาเสียงต่อไป หมายมั่นว่าคราวหน้าจะทวงเก้าอี้คืน
นั่นเป็นเรื่องของคุณเทพไทย ทีนี้ ในทางการเมือง
ปฏิเสธไม่ได้ล่ะครับนี่คือ สภาวะที่ประชาธิปัตย์อยู่ในสภาพ
ต้องกลืนเลือดครับ ต้องกลืนเลือดเพราะว่า ตอนที่จะเลือกตั้งซ่อม
เก้าอี้นี้กันใหม่ๆประชาธิปัตย์ก็ไม่คิด ว่าพรรคพลังประชารัฐ
จะส่งคนลงสู้ ไม่คิด เพราะคิดว่าโดยมารยาททางการเมืองของพรรคร่วม
เก้าอี้เดิมเป็นของใครคนนั้นส่ง พรรคอื่นที่ร่วมรัฐบาลเขาไม่ส่งกัน
ธรรมเนียมนี้มีมานานแล้วครับแม้กระทั่งคราวที่แล้ว
เลือกตั้งซ่องที่กำแพงเพชร พรรคประชาธิปัตย์เขาก็หลีกทางให้ไม่ส่ง
จนกระทั่ง สมาชิกอาวุโสอย่างคุณปรีชา น้อยอกน้อยใจ
ต้องถอนตัวออกจากสมาชิกประชาธิปัตย์ แต่ประชาธิปัตย์ก็ยอมครับ
เพราะว่า ถือว่าต้องรักษาไมตรี เป็นธรรมเนียมเป็นมารยาททางการเมือง
แต่พอมาวันนี้ พลังประชารัฐส่งคนลงสู้
ก็อ้างว่าเอาละเป็นระบอบประชาธิปไตยสู้กัน
การหาเสียง บนเวทีนั้นไม่ดูเดือดเท่าไหร่หรอกครับ
เพราะต่างคนต่าง ประหยัดถ้อยประหยัดคำ ไม่อยากให้กระทบกระทั่งกัน
แต่ลึกแล้ว การเดินหน้าหาเสียง ไม่เบาครับ
การเดินหน้าหาเสียงเชื่อเฉือนทับถมเกทับกัน
อยู่ในหลายจุดในหลายพื้นที่
ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นรอยแผล ในใจของพรรคประชาธิปัตย์
ว่านี่ลงไปสู้แล้วหวังเอาชนะอย่างเดียวทำทุกอย่าง
เพื่อให้ได้ชัยชนะ ทั้งทั้งที่แพ้เพียงเก้าอี้เดียว
และเป็นเก้าอี้โควต้าของพรรคร่วมรัฐบาลคือของประชาธิปัตย์ด้วย
อันนี้จะเป็นรอยแผลไปอีกนานแค่ไหน ไม่มีใครตอบได้
แต่รู้ว่าคนในพรรคประชาธิปัตย์เขาคิดกันมาก
แล้วนอกจากเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงอีก
เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญก็ต้องรอดูว่า ถ้าวันที่สิบเอ็ดนี้
สารรัฐมนูล ตัดสินว่าเดินต่อไม่ได้ก็จบ ก็ไม่มีอะไร
แต่ว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเดินต่อได้แล้วมาโหวตกันในวาระสาม
แล้วมีสัญญาณจับได้ว่า พรรคแกนนำรัฐบาล ไม่อยากให้ ผ่านวาระสาม
แล้วก็มีสวมารับมุกรับลูกมีคนในพรรคพลังประชารัฐมารับมุกรับลูก
มันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะประชาธิปัตย์เขามีเหตุผลตั้งแต่ตอนต้น
ว่าข้อหนึ่งที่จะเข้าร่วมรัฐบาลคือต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญ
และกลายเป็นนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นโยบายข้อสิบสอง
เรื่องสนับสนุนในการแก้รัฐมนูล
ฉะนั้น หนึ่งร้อยปลีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
บวกกับรอยปลีที่จะเกิดขึ้น
จากการเลือกจากการเรื่องการแก้รัฐมนูล

แต่ก่อนใครบอกว่าเดือนตุลา การเมืองอาถรรพ์

คราวนี้ให้ระวังมีนาเดือนอาถรรพ์
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ว่าด้วยเรื่องฐานเสียงที่หลุดลอยไปนะครับ